สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ที่จะมาร่วมการแถลงข่าวในวันนี้
วันนี้ก็เย็นมากด้วยนะคะ
เป็นเรื่องที่ Talk of the Town นะคะว่า
มันมีประเด็นนะคะในสื่อออนไลน์นะคะว่า
มีนักฟุตบอลติดเชื้อเนี่ย
เรื่องนี้จะจริงเท็จยังไงเนี่ยก็จะได้มี ท่านอาจารย์ทั้งหลาย
นะคะก็จะมาก็จะมีท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะคะ
ก็จะได้มาพูดในเรื่องภาพรวมทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีท่านอธิบดี
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
ก็จะมาพูดในเรื่องระบบการตรวจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบการสอบสวน
ก็นายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรนะคะ
ว่าเราทำถูกต้องหรือถูกทิศทางแล้วนะคะ
อาจารย์ยงนะคะ อาจารย์ยงผู้วรวรรณแล้วก็ สุดท้าย

ทางรองประธานบริษัทไทยลีกนะคะ คุณกรวีปริศนานันทกุลนะก็

ค่ะขอขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ค่ะ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทางท่านสื่อมวลชนที่เคารพ

ก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับของกรณีที่นักฟุตบอลนะครับ
ซึ่งเป็นชาวอุซเบกิสถานนะครับ ตรวจพบนะครับว่ามีการติดเชื้อโควิดนะ
คราวนี้ในส่วนของผู้แถลงข่าวทางด้านนี้นะครับ
ในส่วนเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นท่านอธิบดีโอภาสนะครับ
เนื่องจากว่าการตรวจครั้งนี้ที่เราพบเป็นจากระบบที่วางไว้
ในเรื่องของการเฝ้าระวัง นะครับของนักฟุตบอลที่จะแข่งในไทยลีกนะ
ครับทางด้านนี้ และหลังจากที่ท่านอธิบดีโอภาสได้นำเสนอแล้ว
ก็จะเป็นรายงานสอบสวนโรคเบื้องต้น
นะครับเนื่องจากว่าเพิ่งดำเนินการเนี่ยอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ให้ครอบคลุมให้ครบถ้วนมากที่สุด โดยคุณหมอโสภณ
จากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลทางวิชาการ
ซึ่งวันนี้ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งนะครับจากท่านอาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะค

แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมาตรการในส่วนของทางไทยลีกนะครับ
ที่จะดำเนินการเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการดำเนินการต่อไป
นะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้ท่านอธิบดีโอภาสได้ได้พูดถึงของระบบนะครับที่เราตรวจจับแล้วก็พบเจอในครั้งนี้นะครับ

คงจำกันได้เมื่อ ต้นสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับ
ทางกรมวิชาการแพทย์ร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็หลายเรื่องเราก็มีความรู้เพิ่มขึ้น
กิจกรรมต่างๆที่เคยหยุดก็เริ่มกลับมาแข่งใหม่นะครับ
โดยเฉพาะฟุตบอลนะครับก็ต้องยอมรับฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนนะครับ
ผมเชื่อว่าในห้องนี้ คงหาคน ไม่ดูฟุตบอลคงน้อยนะครับนะ
โดยเฉพาะทาง ผู้หญิงนี่นิยมมากนะครับ
เราก็ดูประสบการณ์จากเขานะครับเวลาเขาจะเปิดแข่ง
สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือการตรวจคัดกรองนะครับ
การตรวจคัดกรองมีข้อดีก็คือถ้ามันตรวจเจอเชื้อ
ก็แปลว่าคนนั้นติดเชื้อและมีโอกาสจะแพร่เชื้อ
อันนี้คือหลักการนะครับ งั้นเราก็พยายามได้ปรึกษาหารือกับสมาคมฟุตบอลว่า
ในกรรมวิธีการตรวจเนี่ยเราจะตรวจอย่างไร นะครับ
เพื่อให้ได้แน่ใจมากที่สุดนะจนมาเป็นข้อตกลงที่เราร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ว่าอันที่หนึ่ง ก่อนที่ไทยลีกจะเปิดเตะนะครับ
ซึ่งในรอบนี้ที่จะ kick off เปิดสนามวันที่ สิบสอง กันยานะครับ โดยเฉพาะลีกหนึ่งกับลีกสองนะครับ
ก็จะมีผู้ตัดสิน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ประเมินผู้ตัดสิน สามสิบเอ็ด คน
ผู้ควบคุมการแข่งขัน สามสิบเอ็ด คนตรวจหมดนะครับ
แล้วก็ทีมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งลีกสองอีก ยี่สิบแปด ทีม รวมทั้งหมด
ทั้งทีมฟุตบอลทั้งผู้ตัดสิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนนะครับ
กรมวิชาการแพทย์ก็ดำเนินการตรวจแล้วก็จะรายงานผลออกมานะครับ
อันที่สองก็คือว่าการตรวจครั้งเดียวเนี่ย มีประโยชน์
แต่ถ้าจะมีประโยชน์ที่สุดก็คงจะต้องตรวจเป็นระยะนะครับ

เราก็ตกลงกับไทยลีกว่า อย่างน้อยที่สุดตรวจก่อนเริ่มแข่ง

และทางกรมวิทยาการแพทย์ก็จะตรวจระหว่างตรงกลางให้
อันนี้จะปรับตามสถานการณ์ให้เกิดความเหมาะสม แล้วก็ความยืดหยุ่นมากที่สุด
ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ากิจกรรมที่เราจะดำเนินการเนี่ย
ทำให้ชีวิตคนไทยกลับเป็นปกติมากที่สุด
แล้วก็มีผลกระทบต่อการแพร่กระจายเชื้อมากที่สุด
แล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานสากลที่เขาทำกันนะครับ
ผลการตรวจรอบแรกที่เราดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ
ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนนะครับ
ซึ่งมีทั่วทั้งประเทศรวมทั้งผู้ตัดสินผู้ควบคุมผู้ตัดสินนะครับ
นะครับ พบเชื้อหนึ่งคนนะครับ
พบเชื้อหนึ่งคนนี่ เราใช้วิธีที่เป็นมาตรฐาน
นะครับ ก็คือห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาการแพทย์
เราตรวจด้วย ในรายที่พบเชื้อเราจะตรวจด้วยน้ำยาสองชนิด
สองแล็บแตกต่างกันเพราะฉะนั้นผลมีความแม่นยำสูง

นะครับเพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติตามกฎหมาย
และที่เราตกลงกับทางสมาคมฟุตบอล
ก็คือเมื่อพบเชื้อกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะต้องแจ้งผล
ไปยังเจ้าพนักงานตามพรบโรคติดต่อ

เพื่อให้ไปดำเนินการสอบสวนควบคุมโรคต่อไป

เพื่อกำหนดมาตรการที่จะจัดการเรื่องนี้ต่อไป
ก็ขอให้ท่านอธิบดีสุรชัยนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นครับ

การที่พบผู้ติดเชื้อโควิดรายนี้
เป็นจากระบบเฝ้าระวังเชิงลุกที่วางไว้นะครับ
ไม่ได้เป็นไปตามยถากรรม
ระหว่างที่จะค้นหาเพื่อความปลอดภัย
แล้วเราก็พบนะครับทางด้านนี้
คราวนี้เมื่อพบนะครับเราได้ส่งทีมเข้าไปสอบสวนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตให้คุณหมอโสพล
ได้รายงานผลการสอบสวนโรคเบื้องต้นนะครับ
ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
เมื่อทางท่านอธิบดีกรมโรคได้รับรายงานนะครับ
ก็ได้มอบหมายให้ทีมสอบสวนโรคของกรมโรค

ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดบุรีรัมย์
รวมทั้งหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
ดำเนินการสอบสวนอย่างเร่งด่วนตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
รายละเอียดจะอยู่ในหน้าถัดไป
ซึ่งผลการตรวจสอบผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับ
เป็นเพศชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี
อาชีพเป็นนักฟุตบอลนะครับ
แล้วก็มาจากประเทศอุซเบกิสถาน
รายนี้ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศไทย
เนื่องจากมีใบอนุญาตทำงาน
และได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทางสบคกำหนด

ตรวจหาเชื้อก่อนการเดินทาง

รายนี้ได้ไปตรวจก่อนเดินทางประมาณ
ชั่วโมงนะครับ คือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด
ดังนั้นก็ไปที่สนามบินนะฮะ
ก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางนะครับ
มาถึงประเทศไทย เช้าตรู่ของวันที่ สิบสาม สิงหาคม
ซึ่งในวันดังกล่าวนะครับ ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อ
ที่ประจำอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ

หรือสถานที่กักกันที่รัฐกำหนดนะครับ
เพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับ
ในระหว่างการกักกัน สิบสี่ วัน
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ปกติดีไม่มีอาการป่วยไม่มีไข้
ครั้งแรกก็คือ สาม วันหลังจากที่มาถึงและครั้งที่สองเนี่ยคือวันที่ สิบเอ็ด หลังจากที่มาถึง
เมื่อครบการกักกันนะครับ และผลเป็นลบไม่พบเชื้อ
ทางสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ได้ส่งรถตู้พร้อมคนขับหนึ่งคนมารับเดินทาง
ตรงจากที่โรงแรมไปที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โดยไม่ได้หยุดวักแพะนะครับ
ซึ่งระหว่างการเดินทางก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
เมื่อไปถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้าพัก
ในสถานที่ที่ทาง ทาง สโมสรจัดให้นะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ เก้า กันยายน
ช่วงเช้าเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านนะครับ
จากการซักประวัติก็พบว่ามักจะตื่นสายนะ
ส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีเพื่อนนักเตะชาวต่างชาตินะครับด้วยกันนะฮะ
ประมาณสามคนที่จะทำ รับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับ
ในช่วงเย็นนะครับเพื่อนกลุ่มเดิมเนี่ยนะครับ
ก็จะเดินทางไปฝึกซ้อมฟุตบอลที่สนามนะครับ
ใช้เวลาในห้องแต่งตัวมักจะไม่นานเกินกว่า สามสิบ นาทีนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
จากนั้นก็ออกไปฝึกซ้อม ฟุตบอลประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
การเดินทางหลังจากที่ฝึกซ้อมเสร็จก็เดินทางกลับด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
ไม่ได้ใช้การขนส่งสาธารณะ
ซึ่ง เมื่อวันที่ แปด กันยายนนะครับ ซึ่งได้รับการตรวจ หาเชื้อ
ตามแนวทางที่ทางสมาคมฟุตบอลไทยกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดำเนินการนะครับ
แต่ว่าเพื่อนที่ตรวจด้วยกันในวันเดียวกันนะครับ
นักฟุตบอลด้วยกันนะครับ แล้วก็ สตาฟนะครับ สี่สิบเอ็ด คนตรวจไม่พบเชื้อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ก็พบแค่รายเดียวก็คือ นักฟุตบอลชาวอุซเบกิสถาน
กิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องก็จะมีในวันที่ สามสิบ สิงหาคม
มีการแข่งฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกับทีมราชบุรี
และวันที่ ห้า กันยายน แข่งกับทีมขอนแก่นที่สนามช้างอารีนา
ในวันที่ สิบ นะครับ มีการเดินทางมาเก็บตัวที่แคมป์ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ออกเดินทางเวลาประมาณ สิบสามจุดห้าศูนย์ น ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็มาถึงที่สนามบิน
ดอนเมือง ระหว่างที่อยู่บนเที่ยวบิน ผู้โดยสารทุกคนสวมหน้ากาก
แล้วก็กลุ่มนี้ไม่ได้รับประทานอาหารครับ เพราะเนื่องจากเป็นช่วงเวลาหลังจาก
อาหารกลางวันมาไม่นานนะครับ เมื่อมาถึงสนามบินดอนเมือง
มีรถบัสของสโมสรสองคันไปรับเดินทางตรงจากสนามบินดอนเมือง
เพื่อฝึกซ้อม โดยในวันดังกล่าวนะครับ เมื่อผลแลบออกนะครับ ทราบผลเนี่ยคนที่เป็น นักเตะชาวอุซเบกิสถานก็ถูกแยก อยู่คนเดียวนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ
ในส่วนของการดำเนินงานที่ ดำเนินการแล้วนะครับอยู่ในหน้าถัดไปทีมสอบสวนและควบคุมโรค ได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างซ้ำในวันนี้นะครับ
จากผู้ที่เป็น ผู้ใกล้ชิดประกอบด้วยนักฟุตบอลจำนวน ยี่สิบสอง ราย สตาฟในทีมอีก ยี่สิบเอ็ด ราย รวมทั้งหมดสิ้น สี่สิบสาม ราย

เพื่อตรวจหาภูมิคุ้มกันต่อไป
การดำเนินการในขั้นต่อไป

ได้แก่ผู้สัมผัสบนเครื่องบิน

เพื่อนนักเตะแล้วก็สตาฟด้วยกัน

แต่ว่าก็อาจจะมีผู้โดยสารอื่นด้วยนะครับ ผู้สัมผัสในแคมป์เก็บ
ตัวก่อนการแข่งขัน รวมทั้งผู้สัมผัสที่อาจจะพบในสถานที่
และร้านอาหารที่ผู้ติดเชื้อ

รวมทั้งผู้ใช้บริการ

ขอรับการตรวจหาเชื้อนะครับ
ในสถานพยาบาลของรัฐใกล้บ้าน

มีไข้มีอาการทางเดินหายใจไอน้ำมูก

ข้อมูลเพิ่มขึ้น ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณหมอ ตัวนักฟุตบอลชาวอุซเบกิสถานเนี่ย ติดมาจากที่ไหน นะครับและเมื่อไหร่ และก็อย่างไรนะครับทางด้านนี้
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับให้ท่านอาจารย์ยงนะครับได้ให้ข้อมูลทางวิชาการนะครับ
บนข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนโรคนะครับ

ขอบคุณมากนะครับท่านอธิท่านอธิบดีแล้วก็ ผู้อำนวยการนะครับแล้วก็นักข่าวทุกท่านนะครับ
ถ้าเราบอกว่าถ้าดูตามระยะเวลาของ นักฟุตบอลคนนี้เนี่ยนะครับ
จะมีประเด็นว่าเขาติดเนี่ยมาจากที่ใด
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า โอกาสที่จะติดเนี่ยมันก็ต้องมีสองที่แน่ๆ
ว่าอันที่หนึ่ง ติดมาตั้งแต่ ก่อนเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย
นะครับ หรือติดอยู่ภายในประเทศไทย
นะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าภายในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเราควบคุมได้ค่อนข้างดี
เราจะเห็นว่าเคสที่พบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะ ไม่มี
ทีนี้ถ้าบอกว่าถ้าเขาติดตั้งแต่ก่อนเข้ามา มีความเป็นไปได้ไหม
ผมจะให้ดูข้อมูลอันหนึ่งเนี่ยนะครับว่า
ที่เราพูดกันเสมอว่าระยะฟักตัวของคนไข้เนี่ยเท่าไหร่
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่รับเชื้อนะครับจนมีอาการหรือตรวจพบเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สองถึงเจ็ด วัน
ส่วนใหญ่นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะเลย สองถึงเจ็ด วัน
แล้วก็จะเริ่มมีส่วนน้อยเนี่ยนะครับพบหลังเจ็ดวันเนี่ยจนถึงสิบสี่วัน
แต่ถ้าบอกว่าถึงสิบสี่วันเนี่ยมันพบได้หมดไหม
ระยะฟักตัวยาวนานกว่า สิบสี่ วันได้ไหม
ได้นะครับ เพราะว่าระยะฟักตัวไปถึง สิบสี่ วันเนี่ย
มันจะพบผู้ป่วยเนี่ยอยู่จำนวนประมาณ
นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน่อย

นะครับ ค่อยๆไปแสดงอาการหลัง สิบสี่ วันก็ได้
ผมยกตัวอย่างว่าทำไมบางประเทศเนี่ยครับ
จึงบอกว่าให้อยู่ในสถานที่กักกันเนี่ย
บางประเทศก็ยึดเอา สิบสี่ วัน
บางประ ไปได้
ทีนี้บอกว่าถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว
เนี่ยยังร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
นะครับ เพราะฉะนั้นถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ย
โอกาสที่จะตรวจพบเนี่ยอาจจะเหลือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ

ถ้าบอกว่าเขาติดมาตั้งแต่
ประเทศของเขาที่อุซเบกิสถาน
แล้วการตรวจครั้งแรก
เมื่อหลังจากเดินมาถึงประเทศไทยแล้ว

การตรวจครั้งแรกไม่พบนะครับ
แล้วมาตรวจครั้งที่สองเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบห้า
ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสักประมาณ สิบห้า วันหรือ สิบหก วัน
หลังจากที่เขาตรวจครั้งแรกที่อุซเบกิสถาน

ถ้าเขาจะเกิดไปตรวจพบหลังจากนี้

นะฮะเพราะฉะนั้น เราไปตรวจอีกครั้งเนี่ย
วันที่แปดเลยนะครับ

ตรวจวันที่หกก็อาจจะพบได้ก็ได้

เราไม่ได้ตรวจในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ แปด
ในสิบวันนี้เราไม่ได้ตรวจนะครับ
ซึ่งอาจจะพบก่อนหน้านั้นก็ได้
ซึ่งถ้าเขาติดเชื้อมาจากอุซเบกิสถาน นะครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูโดยหลักการของคนไข้คนนี้เนี่ย
ถ้าบอกว่าเขาติดมาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศ
มีความเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะครับนะฮะ
ส่วนการบอกว่าติดในประเทศไทยฮะ
เราก็ต้องไปไล่หาต้นต่อว่าเขาจะติดจากใครนะครับเขาจะติด
แล้วตอนที่ไปอยู่ใน สนามฟุตบอลหรือไปขณะที่ฝึกซ้อมที่ต่างๆเนี่ย
มันก็มีวงจำกัดที่เราเนี่ยพร้อมที่จะไปตีวงได้ นะครับ
ว่าเชื้อเชื้อตัวนี้นะครับ
ถ้ามีก่อนหน้านั้นเนี่ยก็น่าจะตรวจพบกับคนที่ตอนนี้ที่เขาสัมผัสอยู่หรือเป็นพาหะอยู่นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น
โดยสรุปเนี่ยความโดยความเห็นของผมเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะติดตั้งแต่ต้นทางนะครับ
ก็เหมือนกับอื่นๆทั่วไปเนี่ยมันครอบคลุมส่วนใหญ่
อาจจะหลุดเนี่ยในส่วนน้อยนะครับ
นี่การหลุดในส่วนน้อยเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ
คนที่ไม่มีอาการเนี่ยนะครับ ปริมาณไวรัสเนี่ยจะน้อยกว่าคนที่มีอาการนะครับ
คือถ้าพูดถึงว่าคนที่สบายดีไม่ค่อยมีอาการเนี่ย

ไปเปรียบเทียบกับคนที่มีอาการต้องนอนโรงพยาบาลหรือต้องเอ่อมีปอดบวมเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะสูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
กลัวที่สุดก็คือว่า ขออย่าให้ไปตรวจเจอนะครับ คนไข้ ในโรงพยาบาลที่เป็นปอดบวมหรือที่เป็นอะไรต่างๆเนี่ย
ไอ้อันนี้หมายถึงว่าเขาป่วยมาแล้ว แล้วเรามาตรวจเจออันนี้น่ากลัวมากนะครับ

แต่การตรวจเจอในเกมรุกแบบนี้เนี่ยนะครับ
เราบอกได้เลยว่าถือว่าโชคดีนะครับ
ถือว่าโชคดีมากที่เราไปตรวจเจอเขาก่อนนะครับ
แล้วจะได้มีมาตรการต่างๆเนี่ยในการป้องกัน
โดยความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยนะครับเราถือเอาประชากรกลุ่มใหญ่ นะครับ
ที่ว่า สิบสี่ วันเนี่ยเราก็กันได้แบบชนิดที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงแล้ว
เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว

เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าขยับไป ยี่สิบเอ็ด วัน
ค่าใช้จ่ายจะอีกเยอะมากนะครับ

เมื่อเปรียบเทียบความคุ้มค่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
มัน เอ่อ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้
นะฮะเพราะฉะนั้นในมาตรฐานของทั่วโลกทั่วไป

นอกจากว่าเรามีทรัพยากรเหลือเฟือ

เราต้องการจะให้เต็มร้อยเลย

นะครับเขาก็ขยับจาก สิบสี่ วันเนี่ย

นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า

ทุกคนก็พอจะเข้าใจได้
ว่า สิบสี่ วันเรายังเป็นมาตรฐานอยู่
แล้วเมื่อเป็น สิบสี่ วันแล้ว

ผู้ที่มาจากต่างประเทศทุกคน
อีก สิบสี่ วัน นะครับ

โอกาสที่ยังจะพบหลัง สิบสี่ วันเนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการของเราก็คือ

แล้ว สิบสี่ วันที่บ้านรวมเป็น ยี่สิบแปด วันเนี่ย

ได้อย่างมาตรฐานสากล นะครับนะฮะถึงแม้ว่ารายนี้จะติดมาจาก ต้นทางนะ
เขายังมีมาตรการในการควอรันทีนที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่จะป้องกันได้เป็นอย่างดีครับ
ถัดไปนะครับ ถ้าดูตามไทม์ไลน์ก็จะเห็นนะครับว่าสถานที่ ที่เป็นจุดที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือจุดที่มีการ แข่ง นะครับ หรือการซ้อมนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณกรวีนะครับปริศนานันทกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็นรองประธานบริษัทไทยลีกที่จะมาสื่อสารนะครับถึงการจัดการนะครับ เพื่อทำให้เกิดความมั่นใจกับในส่วน
ของพี่น้องประชาชน แล้วก็ในส่วนของผู้เกี่ยวข้องนะครับ ขอเชิญคุณกรวีเลยครับ ครับ ในในส่วนของบริษัทไทยลีกนะครับแล้วก็ในส่วนของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับอันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับที่ได้กรุณาแล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการตรวจเชิงรุกก่อนที่เราจะกลับ
มาทำการแข่งขันไทยลีกนะครับ ฟุตบอลไทยลีกนั้นเราเว้นการแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมตามประกาศพระราชกำหนดในภาวะฉุกเฉินนะครับของทางรัฐบาล แล้วก็จะมีแผนที่จะกลับมาแข่งขันในนัดแรกเนี่ยในวันสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันที่ สิบสอง สิบสาม ตามมาตรการที่ทางรัฐบาลได้กำหนดออกมานะครับ ทางสมาคมกีฬาฟุตบอล แล้วก็ทางบริษัทไทยลีกเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ตรวจในการค้นหาคัดกรองผู้ติดเชื้อนะครับตั้งแต่วันที่แปดวันที่เก้าเพื่อที่จะได้ผลก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนัดแรกในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับดังนั้นในเบื้องแรกเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ตามมาตรการต่างๆที่ออกมาก็ยืนยันนะครับให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลได้ได้เกิดความมั่นใจนะครับว่าทางสมาคมแล้วก็ทางบริษัทไทยลีกเราได้กำชับและเราได้กำหนดมาตรการต่างๆเราได้มีการเตรียม

แล้วก็ทางบริษัทไทยลีกเรายินดีนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่างตามมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะกรุณาแนะนำทางสมาคมนะครับ ถ้าหากว่ามีพบเป็นผู้ติดเชื้อและมีความจำเป็นที่จะต้อง กักตัวนะครับของ ผู้ที่ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่ใกล้ชิดนั่นก็คือนักกีฬาของสโมสรเนี่ยทางสมาคมแล้วก็ทางบริษัทไทยลีกเราก็ยินดีครับ แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปก่อนนะครับจากกี่วัน หรือว่าจะมีการตรวจซ้ำต่างๆเนี่ยทางสมาคมแล้วก็ทางบริษัทไทยลีกก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่กระทรวงสาธารณสุขจะได้กำหนดต่อไปนะครับถ้าหากว่า ในสัปดาห์นี้นะครับก็ขออนุญาตแจ้ง การแข่งขันนะครับระหว่างบางกอกกลาสกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับเช่นเดียวกัน
อุ่นเครื่อง ลงซ้อม ในกับทีมบุรีรัมย์นะครับทีมแรกก็คือทีมราชบุรีมิตรผลนะครับที่มีการลงทีมแข่งขันกันไปเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าผลการตรวจ ในวันที่แปดกับวันที่เก้าเนี่ยผลออกมาเนี่ยจะไม่มีผู้ติดเชื้อเลยแม้แต่คนเดียวนะครับแต่ตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการตรวจซ้ำโดยเร็วที่สุดนะครับ
ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์มาว่าอาจจะตรวจภายในเย็นนี้หรืออย่างช้าก็ไม่เกินพรุ่งนี้เลยนะครับทางสมาคมแล้วก็ทางไทยลีกเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือดังนั้นเกมการแข่งขันนะครับสำหรับคู่ราชบุรี นะครับซึ่งจะทำการแข่งขันกับ บี ยู นะครับ Bangkok United จะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็นนะครับถ้าหากว่า

เพื่อทำการรักษาพยาบาลเนี่ยที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับในส่วนของผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
ได้ถูกในเรื่องของการเอามากักกัน
แล้วก็ในเรื่องของการตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สถานที่ต่างๆที่เป็นจุดที่สำคัญเนี่ยได้มีการปิดทำความสะอาดนะครับ
พร้อมกับในเรื่องของการสอบสวนนะครับ เพื่อค้นหาในส่วนของผู้สัมผัส
ไม่ว่าจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้เสี่ยงต่ำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับต่อไป
อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขออนุญาตสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่อยู่ตามไทม์ไลน์นะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัย นะครับหรือต้องการคำแนะนำนะครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาที่สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง นะครับ หรือถ้าเกิดท่านภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดไหน
ก็สามารถติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ตามภูมิลำเนาที่ท่านพำนักอยู่นะ
ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตามไทม์ไลน์มีความกังวล
สิ่งหนึ่งของตัวเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนที่สำคัญ
ว่าในส่วนของประเทศไทยเราในส่วนของชุมชนเรา
เราก็จะมีโอกาสนะครับที่จะพบผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ในชุมชน
นะครับไม่ว่าจะมาจากการติดเชื้อจากต่างประเทศ
หรือโอกาสที่จะเจอภายในประเทศ
ในกลุ่มคนที่อาจจะมีอาการน้อยๆเหล่านี้เป็นต้น
นั่นก็หมายความว่าตัวการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมโรค
ที่เราพยายามเน้นย้ำนะครับว่ากาดจะตกกาดจะตกเนี่ยยังคงมีความจำเป็น
นะครับ แล้วก็คงจะต้องทำกันอย่างถ้วนทั่วนะครับ ทางด้านนี้เนี่ย
เพื่อให้ครอบคลุมนะครับแล้วก็เป็นมาตรการในเรื่องของการป้องกัน
หากมีการตรวจพบนะครับทางด้านนี้เนี่ยก็จะดำเนินการในเรื่องของการควบคุม
นะครับให้อยู่วงจำกัดให้มีการระบาดนะครับทางด้านนี้
ในส่วนของการแถลงข่าวหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ทราบในส่วนของทางท่านสื่อมวลชนนะครับ จะมีข้อซักถาม

อาจารย์คะรบกวนสอบถาม
ตกลงผู้ผู้ชายคนนี้ค่ะ อาการตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ
และอย่างที่อาจารย์ยงบอกปริมาณเชื้อนี่มีมากหรือน้อยอะค่ะอาจารย์
ผมแยกไปตอนแรกก่อนนะครับ ก็คือ
รายนี้อย่างที่นำเรียนนะครับเป็นการตรวจพบ
จากระบบที่เราวางไว้ก็คือการตรวจเฝ้าระวังเชิงรุก
เพราะนั้นนั่นหมายความว่าไม่ได้มีอาการมากมายนะครับ
หรือพูดง่ายๆก็คือแทบจะไม่มีอาการเลย
ก็คือก็ต้องนำเอาไปแยกเพื่อดูแลรักษา
ที่โรงพยาบาล ซึ่งขณะนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่ง
วิธีการตรวจเชื้อเนี่ยนะครับเราจะตรวจหาพันธุกรรมของไวรัส
นะครับ วิธีการตรวจเนี่ยมันมีความไว
เนี่ยสูงมาก นะครับ ความไวในการตรวจเนี่ย
จะบอกว่าเชื้อนั้นเนี่ยมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเนี่ยไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยติดไม่ติดอะไรต่างๆเราจะไม่พูดเลย
เจอก็คือเจอนะฮะแล้วก็โอกาสติดก็มีมีโอกาส
จะบอกว่าไม่ไม่มีเนี่ยไม่ได้
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงมีมาตรการในการแยก นะครับ
ท่านโอภาสให้ข้อมูลการตรวจเพิ่มเติมครับ
ผมจะ เดาคำตอบที่อยากได้นะครับ
คนนี้เนี่ยเราตรวจสองยีนนะครับ

ประการที่สองที่ทางท่านผอโสพลได้พูดถึงและอาจารย์ยง mention ถึง
ถ้าถามว่าเชื้อมีชีวิตติดต่อคนอื่นได้ไหม

อันที่หนึ่งเอาเชื้อไวรัสไปเพาะเลี้ยง
ซึ่งกำลังดำเนินการต้องใช้เวลา
ถ้าเพาะเลี้ยงแล้วมันสามารถโตขึ้นมาใหม่ได้ ก็แปลว่ามันมีชีวิตอยู่

อันที่สองก็คือเราไปสอบสวนโรค
คนที่สัมผัสเสี่ยงสูง ถ้าเมื่อไหร่มีคนติดเชื้อเพิ่ม ก็แปลว่ามันถ่ายทอดเชื้อให้คนอื่นได้
ซึ่งขณะนี้เท่าที่ไปตรวจสอบมาทั้งหมดผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

ยังไงก็ตามการเฝ้าระวังก็ต้องอยู่ในระยะฟักตัวอย่างที่กำหนดให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ
อันที่สามที่ทางท่านผอโสพลพูดถึงก็คือการถอดรหัสพันธุกรรม

นะครับอย่างที่เราทราบตอนนี้เราคงต้องไป

เนี่ยรหัสพันธุกรรมเชื้อเขาเป็นอะไร
แล้วเดี๋ยวเราถอดรหัสพันธุกรรมเพื่อเทียบเคียงกัน

ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่า

แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะรายงานเป็นระยะแล้วกันนะครับ

ถ้าบอกว่าเกิน สามสิบห้า เนี่ยการถอดรหัสพันธุกรรมก็ค่อนข้างยาก
นะครับ เพราะว่าปริมาณไวรัสเนี่ยไม่เยอะ แม้
แม้กระทั่งใน ที่ห้องปฏิบัติการของเรา
ถ้าเราต้องการที่จะถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัวนะครับ
ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยทำได้ยาก
แล้วในกรณีที่ถ้าสูงสูงแบบนี้เนี่ย
การที่จะเพาะเชื้อให้เชื้อมีชีวิตเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ยาก
ในคนไข้ที่มีอาการ
อย่างการระบาดในเวฟแรกหรือระลอกแรกในเดือนมีนาเมษา
ที่เราได้ส่วนใหญ่แล้ว สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าทั้งนั้นเลย

การไปตรวจเจอแบบนี้เนี่ยนะครับในเชิงรุกเนี่ย
ดีกว่าที่วันดีคืนดี
เราไปเจอเจอคนไข้คนหนึ่งเป็นปอดบวมเข้ามาโรงพยาบาล
ถ้าเราไปเจอตอนนั้นเนี่ยแสดงว่าการติดก่อนหน้านั้นเนี่ยมีอีกเยอะเลย
ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ดานัง
ดานังเนี่ยไปเจอในโรงพยาบาล
แต่เมื่อเจอแล้วก็ระบาดไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับหรือการเจอที่หลายที่นะฮะถ้าไปเจอในโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่กว่า
ที่เปิดเกมรุกแล้วไปเจอ

อย่างเคสนี้เราคาดการณ์ว่า
อาจจะติดมาจากประเทศต้นทาง
ทีนี้ค่ะกระบวนการในการกักตัวของเรา
เราอาจจะมีการเพิ่มมาตรการ
ในเรื่องของการตรวจภูมิคุ้มกันเพิ่มไหมคะ
เพื่อที่จะ ดูว่า มีมีการติดเชื้อ หรือเปล่า
หรือว่ามีการติดเชื้อมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของการตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากการติดเชื้อหรือมีอาการ
ภูมิคุ้มกันเนี่ยจริงๆมันมี

ภูมิคุ้มกันกว่าจะขึ้นเนี่ยหลังวันที่ห้าของมีอาการ
หรือวันที่เราตรวจพบวันแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการภูมิกันไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ย
จะช่วยก็ต่อเมื่ออันที่หนึ่งเขาติดเชื้อแล้ว
เชื้อไวรัสหมดไปแล้ว แล้วมาตรวจพบภูมิคุ้มกันทีหลัง นะครับ
โดยเฉพาะคนที่ไม่มีอาการนะครับ
อย่างสมมุติอย่างนี้ฮะในทีมของฟุตบอลทั้งหมดเลย
ถ้าเราตรวจภูมิคุ้มกัน คนไหนมีภูมิคุ้มกันขึ้น
ถึงแม้จะตรวจไม่เจอเชื้อเนี่ยนะครับ
เราบอกว่าคนพวกนี้อาจจะเคยติดเชื้อมาครั้งใดครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้
จะมีประโยชน์ในเรื่องพวกนี้มากกว่าที่จะในการวินิจฉัย
นะฮะหรือการควบคุมโรค
การวินิจฉัยหรือการควบคุมโรคที่ดีที่สุดขณะนี้เนี่ย
มาตรฐานที่ดีที่สุดจะต้องเป็นการตรวจเชื้อไม่ใช่ตรวจภูมิคุ้มกัน นะครับ
การตรวจภูมิคุ้มกันเป็นวิธีการเสริม นะฮะ
เพื่อเอามาเสริมในการวินิจฉัยในกรณีที่ตรวจไม่พบเชื้อ
โดยเฉพาะเชื้อนั้นหมดไปแล้วครับ เชิญครับ
ขอสอบถามไทยลีกว่าในเอ่อสามทีมที่ค่ะที่ยกเลิกไปอะค่ะ
จะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่หรือต้องรออีกสองสัปดาห์จนกว่าจะกักเสร็จนะคะ
อย่างที่เรียนนะครับว่าเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดนะครับใน
ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นก็คือเราจะมีการตรวจซ้ำนะครับ
ถ้าหากว่าไม่มีผลเป็นบวกนะครับก็สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้
แต่เนื่องจากว่ามันจะต้องทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
มันก็ค่อนข้างกระชั้นเราก็เคยคิดว่าขยับออกไปก่อน
เพื่อให้ทางสาธารณสุขเนี่ยได้มีเวลาในการไปเก็บตรวจเชื้อนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้ครับ ในสัปดาห์หน้า ขออนุญาตครับ ถ้าอย่างนี้ในวันพรุ่งนี้ไทยลีกกลับมาแข่งอีกครั้งใช่ไหมครับ ยังมีอีกหลายทีมเนี่ยแล้วมีการ
เปิดให้แฟนบอลเข้าชม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุของสนามเนี้ย แฟนบอลหลายคนอยากได้ความมั่นใจแล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลเองกระทรวงสาธารณสุขเองจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมจากคู่มือจัดแข่งก่อนหน้านี้ไหมครับ ผมผมขออนุญาตในส่วนของสมาคมนะครับ
ในส่วนของสมาคมเนี่ยจริงๆเราทำงานกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็
เราก็รับมาตรการในการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขัน

เพื่อที่จะเอาไปปฏิบัติ และเราก็มีการสื่อสารทำความเข้าใจกับ สโมสรทุกสโมสรนะครับ

ดังนั้นผมอยากให้มั่นใจ ว่าการแข่งขันในสัปดาห์ที่ที่จะถึงนี้นะครับ
แต่ละสโมสรที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็จะมีความพร้อมในการเตรียมในการจัดการแข่งขันนะครับ
รวมไปถึงจำนวนแฟนบอลที่เข้าชมในสนามเนี่ย
เราก็ได้มีการวางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าในแต่ละโซน แฟนบอลเนี่ยสามารถที่จะเข้าชมการแข่งขันในแต่ละโซนเลยนะครับ
จะมีการคัดกรองคนก่อนที่จะเข้าสู่สนามอย่างไรนะครับ
ก็มีมาตรการที่ค่อนข้างที่ที่จะรัดกุมครับ

ค่ะเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี้ยค่ะเอ่ออยากให้แบ่งว่า สูงกลางต่ำมีทั้งหมดกี่คนแล้วตอนนี้ที่กักตัว สิบสี่ วันเนี้ยค่ะมีทั้งหมดกี่รายอะไรเงี้ยค่ะ
สิบสี่วันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูที่ไทม์ไลน์และคุณหมอโสภณให้ข้อมูลนะครับ

ขอบคุณครับ เนื่องเนื่องจากว่านักฟุตบอลรายนี้เนี่ย
เพิ่งมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ พูดภาษาไทยไม่ได้
ภาษาอังกฤษก็พูดได้น้อยนะฮะจากการที่ซักประวัติเมื่อเช้านี้ต้องมีล่ามแปลนะครับ
เพราะนั้นเนี่ย กิจกรรมของเขาตั้งแต่มาถึงถูกควอรันทีน สิบสี่ วันแล้วหลังจากออกมาเนี่ย
ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนที่เป็นต่างชาติด้วยกันที่เป็นเพื่อนนักเตะเนี่ยสามคนเป็นหลักนะครับ
แม้แต่นักเตะไทยเองเนี่ยก็ยังมีปฏิสัมพันธ์น้อยนะครับ อย่างไรก็ตามนักเตะต่างชาติ สาม คนกับเพื่อนนักเตะไทยรวมทั้งสตาฟเนี่ย
ก็ไม่มีใครมีอาการป่วย และผลตรวจตอนนี้เป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเสี่ยงสูงจริงก็คือ เพื่อนนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชที่เขาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็อยู่ในการดูแลควอรันทีนแล้วนะครับ อาจจะมีคนอื่นบ้างที่ เกี่ยวข้องนะครับ เช่นระหว่างการเดินทางนะฮะ
เช่นไปที่สนามบินไป ขึ้นเครื่องแล้วก็ลงเครื่องนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะครับ
เพราะทุกคนใช้หน้ากากตามมาตรการที่ กำหนดไว้นะครับ ถ้าจะมีเพิ่มก็อย่างเรื่องพนักงานขับรถ ซึ่งขับรถบัส
แต่ก็ไม่ได้นั่งใกล้กันแต่อยู่ในรถคันเดียวกันเป็นเวลาหลายนาทีนะฮะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าอยู่ในความเสี่ยงที่เป็นระดับต่ำนะครับ
เพราะทุกคนเนี่ยเราจะเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ตรวจหาเชื้อด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีการตรวจซ้ำนะครับ ผลน่าจะออกวันพรุ่งนี้ครับ
ครับก็ขออนุญาตสื่อสารอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูตามไทม์ไลน์ จะเห็นนะครับว่าวันที่ แปด กันยาเนี่ยเขาตรวจเชื้อแบบที่ท่านอธิบดีโอภาสบอก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนเป็นลบเนี่ยเขาก็จะรายงานเลย ถ้าเป็นคนไหนเป็นบวกด้วยมาตรฐาน เขาจะต้องมีการเช็คซ้ำ
เพราะฉะนั้นการเช็คซ้ำแล้วก็ยืนยันเนี่ยเพิ่งเมื่อวานแล้วก็เริ่มกระบวนการสอบสวน
นั่นก็หมายความว่าตามไทม์ไลน์เนี้ยจะเริ่มเจอผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ยทยอยมาเรื่อยๆ เหมือนกรณีผู้ต้องขังติดเชื้อนะครับ
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเราก็จะสื่อสารแล้วก็รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับถึงการค้นหาผู้สัมผัสต่างๆพร้อมกับในเรื่องของผลตรวจเพราะว่า ในส่วนนี้เองนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้กำชับเป็นพิเศษนะครับว่ามีข้อมูลต้อง

เป็นที่ต้องกักตัวมากกว่านี้เราก็ยินดี

เดี๋ยวมันมันค่ำแล้ว เอาจะอะไรนะ เบื้องต้นในทีมบุรีรัมย์อะค่ะ

ที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันนี่กี่รายคะ

ใช่ใช่สี่สิบสามไหมคะที่บอกไปตอนแรก

ก็ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสาม คนนะครับ
มีทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟ

เช่น ภขร คนทำงาน

คนนะครับ รวมถึงนักข่าววันนี้ด้วย อ่า

อุซเบกิสถานนี่ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลนะ
รวมเขาด้วยก็เป็น สี่สิบสี่ ครับ

หนูจำได้ว่ามีนักเตะของบุรีรัมย์
หนึ่งคนที่ติดเชื้อถูกไหมคะ

แล้วก็มีความเกี่ยวยงกับเคสนี้ไหม

ทั้งสองรายนี้มาจากคนละประเทศ
แล้วก็คนละเวลากันเลยนะครับ

เขาควอลันทีนก่อนจนครบนะครับ
คนนี้นี่ก็ตรวจไม่พบเชื้อนะครับ
แล้วก็แถมยังมีภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ
ส่วนรายล่าสุดที่อุซเบกิสถานเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกลางเดือนสิงหาคม
นะฮะเพราะฉะนั้นสองรายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ

สองคนนี้ ไม่ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ของใช้ร่วมกัน

ซึ่งก็ถือว่าสุขอนามัยค่อนข้างดีนะครับ

ไม่น่าจะเป็นสาเหตุซึ่งกันและกันนะครับ
ฮัลโหลคงไม่มีคำถามแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าความมั่นใจว่าเป็นการติดเชื้อน่าจะมาจากประเทศต้นทางเนี่ย
ก็คือวิธีการที่จะตรวจ ว่ามาจากประเทศต้นทางจริงๆเนี่ยก็คือการตรวจสารพันธุกรรมว่าเป็นเชื้อจากประเทศนั้นๆถูกไหมคะอันนี้
คือตอนนี้ Database ของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมีการถอดรหัสพันธุกรรมไว้เนี่ย ร่วมแสนตัว ทั่วโลกเลยเนี่ยนะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา สามารถถอดรหัสพันธุกรรมของเขาได้ นะครับเราก็จะสามารถบอกได้ว่าเขาใกล้ กับใคร นะครับว่าเชื้อเนี่ยมันอยู่ในแอเรียไหน บอกได้ครับ
ผมเติมของอาจารย์ยงนิดเดียวนะครับ
แล้วพอเราถอดเสร็จเราจะเทียบเคียงกับ Database ที่มีประกาศไว้โดยหน่วยงานนานาชาติกับอุซเบกิสถานว่าตรงกันไหม
ครับทางด้านนั้นเอาเพราะนั้นก่อนจบนะครับก็อยากเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็กับประชาชนที่ได้รับชมนะครับว่าอยากย้ำถึงตัวมาตรฐานของตัวมาตรการ การสอบสวน นะครับ
ค้นหาผู้สัมผัส และก็การป้องกันควบคุมโรคของประเทศไทยนะครับ
อย่างกรณีนี้จะเป็นกรณีที่เห็นชัดนะครับว่าการที่พบในส่วนของผู้ติดเชื้อเนี่ยเกิดจากการที่เราวางระบบนะครับแล้วเราไปตรวจพบนะครับ
แล้วก็แบบที่อาจารย์ยงบอกนะครับเป็นการตรวจพบกับคนที่ไม่มีอาการ นะครับโอกาสการแพร่เชื้อเนี่ยต่ำนะครับทางด้านนี้
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความมาตรการที่ที่ประเทศไทยเราวางไว้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจ
ว่าในช่วงของการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและสังคม
เรายังคงในเรื่องของความเข้มของมาตรการทางด้านสาธารณสุข เพียงแต่ว่าดำเนินการให้สมดุลกันนะครับ
เพื่อที่จะ นะครับให้เศรษฐกิจและสังคมเคลื่อนไปโดยที่เรายังสามารถควบคุม นะครับในเรื่องของตัวโรคโควิด
ให้อยู่ในการจัดการ
อะฮัลโหลครับ ก็คืออยู่ในความควบคุมนะครับของที่ประเทศเราเนี่ยได้วางมาตรการและก็มาตรฐานไว้นะครับ
เพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็รบกวนช่วยกันสื่อสารนะครับ เพื่อให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้ตระหนก
อยากให้ตระหนักแล้วก็สามารถติดต่อเพื่อขอคำแนะนำหรือมาขอคำปรึกษา
เพื่อรับการตรวจคัดกรองได้นะครับทางด้านนะครับ
อาจารย์คะขออีกคำถามหนึ่งค่ะ
อันนี้ เบื้องต้นนะคะผู้สัมผัสส่วนมากจะอยู่ที่ภายในสโมสร
กับในสถานที่ที่เขาเก็บตัวใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้ทางกรมควบคุมโรคมีการประเมินเบื้องต้นไหมคะว่าจะมีการค้นหาเชิงรุก
เหมือนเคสผ่านๆมาที่นำรถลงไปตรวจในพื้นที่อะค่ะ
ขอย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นะครับ จะเห็นนะครับว่ามีหลายสถานที่
เมื่อกี้ก็มีทางท่านผู้สื่อข่าวถาม เช่นจุดที่ร้านอาหาร
บนเครื่องบินที่สนามบินนะครับ แล้วก็อีกหลายๆสถานที่
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อเราไปสอบสวน
เราก็จะเจอผู้สัมผัสเพิ่มมากขึ้น
นะครับและจุดไหนนะครับที่ผู้สัมผัสกับพี่น้องประชาชน
ที่อาจจะมีความกังวล ก็จะมีการค้นหาเชิงลุก
แล้วก็อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการนำรถเก็บตัวอย่าง
ชีวนิรภัยนะครับคือรถพระราชทานนั้นออกไปให้บริการพี่น้องประชาชนเองนะครับ
โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตนะครับ
ขอจบในส่วนของการแถลงข่าวนะครับแล้วก็
ขอบคุณทางท่านอาจารย์ท่านอธิบดีโอภาส
แล้วก็ทุกท่านตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชน
ที่ทุกท่านได้ร่วมกันมาทำข่าวในวันนี้
นะครับขอบคุณมากนะครับขออนุญาต ปิดการแถลงข่าวครับ